สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับผม
ขอรอยยิ้มอีกสักนิดเพื่อพิชิตความเหงานะครับ

เล่นมากนะครับเล่นจนติดนะครับ

ต้องดูคลิปนี้นะครับว่าอาการติดโซเชียลเป็นยังไง
เชิญชมได้เลยครับ ภาพต่อไปนี้นะครับคุณผู้ชม
ให้รู้ว่า จะเล่นหรือจะกินก่อนนะครับ เล่นมือถือจะเกินเลย ควรจะเลือกว่าจะกินหรือจะเล่นมิเช่นนั้นจะเป็นแบบนี้
นั่งผิดที่กินของคนอื่นสิครับ น่ารักอะแต่อย่าเพลินเกินเหตุแบบนี้ นี่คือวิธีการหาปลาช่อนแบบใหม่ครับ
โดยการนำลูกเป็ดตัวเป็นมาล่ออย่างนี้

ปลาช่อนเป็นปลากินเนื้อนะครับ
เมื่อมันได้กลิ่นสักพักก็ตามกลิ่นมาล่ะครับ
และติดเบ็ดในที่สุดครับ

ก็ต้องเลือกพื้นที่สูงชันเป็นที่สไลเดอร์

ช่วงล่างของฉันระบบระบม
ว้าวทำไมกระต่ายเยอะขนาดนี้ครับคุณผู้ชมครับ

ได้ครับได้ครับพี่ผมรวมพลกับเพื่อนๆก่อนนะครับพี่

ไปกินของดี มีคนเอาของมาให้

เพลินดีนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า